ทีนี้เรามาดูรูปแบบของละครเวทีกันบ้าง

สำหรับละครเวทีเรื่องจันเอ๋ยจันเจ้า
ซึ่งจัดทำโดยนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ
ที่จะจัดการแสดงละครเวทีสุดอลละหมานจันเอ๋ยจันเจ้า
เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของสองเด็กหนุ่ม
ที่ต้องมาเผชิญโชคชะตาเล่นตลกทำให้ทั้งคู่สลับร่างกัน
พวกเขาจะใช้ชีวิตยังไงและจะสามารถกลับมาสู่ร่างเดิมได้หรือไม่
ไปติดตามบทสรุปกันได้นะคะในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้
ซึ่งนอกจากจะได้ความสนุกแล้วก็ยังได้บุญอีกด้วย
เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายบัตร
จะมอบให้กับมูลนิธิบ้านนกขมิ้นค่ะ บัตรราคา สามร้อยห้าสิบ บาททุกที่นั่งนะคะ สำรองได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ทิกเก็ตเมลอน ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ละครเวทีเรื่องจันเอ๋ยจันเจ้านะคะ รายได้เนี่ยเรามอบให้กับมูลนิธินะคะ ได้
ละครเวทีด้วยแล้วก็ได้ทำบุญด้วยค่ะ เพลิดเพลินไปด้วยแล้วก็ได้อิ่มบุญกันด้วยนะคะ
ต่อด้วยงานกิจกรรมดีต้อนรับเทศกาลแห่งเดือนฮาโลวีนกันบ้าง

เล่นกับผีที่เมกาบางนาบันเทิงแนววาไรตี้ที่พร้อมให้ท้าความหล่อนในบรรยากาศแบบไทยนะคุณ
เขาบอกว่ามีการจำลองแปดแดนผีแห่งเรือนจำสยอง
พร้อมกับความตื่นเต้นเล้าใจกับภารกิจหลบหนีเพื่อหาทางออกจากคุกร้าง
ร่วมชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่าหนึ่งแสนบาท
และกิจกรรมสนุกปนหลอกอีกมากมายภายในงานนะคะ
ฉันก็อยากจะแต่งผีไปร่วมสนุกที่เมกาบางนาเหมือนกัน
คุณไม่ต้องแต่ง ไม่ต้องแต่งหน้า แล้วไปอยู่ที่เมกะบางนาร้อนเลย อย่าแช่ง ทำไงดีคะ แล้วทำไงคะ